กกตจะเอายังไงจะเป็นสูตรไหนแล้วก็มีนักวิชาการหลายคนมาออกรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญ
เขาก็พูดตรงกันนะว่าง่ายสุดนะให้สารรัฐธรรมนุนตีความดีกว่า
หลายคนพูดแบบนี้แล้วก็สุดท้ายนะคะกรกตก็มีมติเป็นเอกฉัน
ชี้ขาดวิธีการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ซึ่งหลังจากที่กรกตได้ปรึกษาหารือกับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
และพบว่าวิธีการคำนวณตามรัฐธรรมนูล
ประกอบกับกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอ
ทำให้หลายพักการเมืองที่มีคะแนนต่ำกว่าจำนวนสอสอพึงมี
หรือประมาณเจ็ดหมื่นหนึ่งพันคะแนน
ก็จะได้สอสอบัญชีรายชื่อไปด้วยหนึ่งที่นั่ง
ซึ่งกรกตเห็นว่าถ้าไม่นำพักเหล่านี้มาคำนวณด้วย
ผลการเลือกตั้งได้เพราะอาจขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ ดังนั้นกกตก็เลยบอกว่า
จำเป็นต้องส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพักการเมืองที่ได้คะแนนต่ำกว่าจำนวนสสพึงมี
จะได้รับการจัดสรรสอสอแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งที่นั่งไหม และการดำเนินการแบบนี้

อันนี้ก็น่าจะหมายถึงถ้าสูตรที่กรกตคิดคำนวณเนี่ย
ไม่ถึงสามหมื่นสี่หมื่นไม่ถึงเจ็ดหมื่นหนึ่งแต่เขาจะได้สอสอหนึ่งคน
ค่ะมันก็จะทำให้เกิดคำถามว่าอ้าวคะแนนเขามันไม่ถึงนี่
เพราะถ้าไปดูกฎหมายอีกข้อนึงก็จะได้สอสอพึงจะมีไม่ถึงอย่างเงี้ยแต่ว่ายังได้สอสอหนึ่งคนอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่
ค่ะกรกตก็เลยบอกว่าให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดดีกว่า
คือก่อนหน้านี้กรกตเคยออกเอกสารชี้แจงการคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อนะคะ ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ยืนยันว่ามีพักการเมืองได้รับการจัดสรรสสบัญชีรายชื่อไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า พรรค
ก็เป็นการคำนวณโดยใช้ผลคะแนนรายเขตที่แถลงข่าวไปเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคม นะคะ
ซึ่งเลขาธิการสารรัฐธรรมนูลก็เลยบอกว่าได้รับหนังสือจากกรกตแล้ววันนี้
เสนอที่ประชุมศาลหลังจากช่วงสงกรานนะคะครับ
ก็กกตก็คงมองว่ายังมีเวลาเพราะว่า วันที่จะประกาศผลอย่างเป็นทางการก็ได้ถึงเก้าพฤษภาคม ใช่